มีรถบรรทุกยางเขาจอดอยู่ลงของอยู่
จู่กระบาดตู้ทึบมาจากไหนก็ไม่รู้

ชนโครมกวาดไปสามคันครับ
นี่ฮะชนโครมไปเสียงดังสนั่น
เห็นไหมรถบรรทุกยางคือเขากำลังจะเข้ามาในร้าน

ไม่เห็นหรืออย่างไรนี่ฮะชนเต็มแรง

แล้วก็กระแทกรถที่จอดซ่อมอยู่ข้างในอีก
แล้วมีคนเจ็บลูกศรสีเขียวอีกหนึ่งคน
นะครับนี่ฮะโชคดีคนเจ็บไม่ได้สาหัสอะไรคุณผู้ชมครับ
เจ้าของคลิปนะฮะเป็นพนักงานของร้านนี่แหละครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกรปภึก
แถวแยกกำนันแม้นตอนสักสิบเอ็ดโมงได้
คือตอนนั้นพนักงานขับรถที่ขนยางรถยนต์มาจอด
เดี๋ยวจะเอายางลงที่ร้าน
ก็มีพนักงานอีกคนมีการยืนโบกรถให้อยู่แล้วนะครับ
จังหวะนั้นกระบะตู้ทึบไม่รู้มาจากไหน

แล้วก็ชนท้ายรถขนยางอย่างแรง
ทำให้พนักงานสองคนทั้งคนขับและคนที่โบกรถบาดเจ็บ

นี่อะเนี่ยโดนแล้วเข้าไปข้างในร้านเลยอะครับ

แล้วก็มีรถที่ของลูกค้าคนอื่นโดนชนท้ายไปอีกนะครับ
เสียหายรวมเหตุการณ์นี้รถเสียหายสามคัน
แต่ที่มันสำคัญเพราะรถผู้ก่อเหตุไม่มีประกันครับ

โอ้โหสุดท้ายต้องไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันในศาลต่อไป
ทีนี้ไปถามคนก่อเหตุเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ย

เขาแข่งกันมากับคันอื่นครับครับ
รถแข่งกันมากับคันอื่นแล้วหลบไม่ทันก็เลยชนท้าย
รถบรรทุกยางซึ่งจอดอยู่แล้วท้ายเกยออกไป
พอเค้นสอบไปเค้นสอบมา
สุดท้ายบอกว่าผมหลับในครับ

ส่วนเรื่องของคดีความก็คงให้เป็นไปตามตำรวจแล้วกัน

ส่วนค่าเสียหายก็คงต้องมีการฟ้องร้องกันไปนะฮะ
ฟังเสียงของเจ้าของคลิปหน่อยนะฮะ ที่ร้านนะคะกำลังนำรถเข้าร้านเพื่อที่จะลงของท้ายรถเพื่อมาเปลี่ยนยางให้ลูกค้า
ทึบคันหนึ่ง ขับมาแบบว่าด้วยความเร็ว น่าจะพอสมควรนะคะเพราะว่าไม่มีเสียงเบรกไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วก็ชนเข้าที่ท้ายรถกระบะเคอรี่ทำให้รถของที่ร้านนะคะพลิกตะแคงแล้วก็จะจะมีพี่อีกคนนึงที่ว่ากำลังยืนโบกรถอะค่ะ ก็ถูกชนกระเด็นเข้าไปโดนตัวลูกค้าอีกทีหนึ่ง

แจ้งแจ้งตำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็กำลังดำเนินเรื่องดำเนินการอยู่ น่าจะหลับในอะค่ะ ว่าว่าตัวเขาหลับ